นี้ต้องบอกว่าซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
ไปดูกันเลยนะคะความเคลื่อนไหวเป็นยังไง
สาวคนนึงเขาเอารถมอเตอร์ไซค์ไปซ่อมนะคะคุณผู้ชมค่ะ

ยังไม่ไร้เท่าถูกแอบเปลี่ยนยางไปอีก
งานนี้เธอบอกยอมไม่ได้ยอมไม่ได้เลยต้องไปคุยกันให้รู้เรื่องนะคะ
และเขาไปเจรจาตอนเจรจานี่นะมีการถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย

แบบอยู่ดีๆมาถือเปลี่ยนล้อรถถ้าหนูบ่มาเติมลมรถหนูก็คือสิบ่ฮู้ดอกว่าถือลากยางรถไป แล้วมีเบอร์แฟนหนูคือบ่โทรบอกเขาอะ บ่ติดจังไหนโทรได้ตล
หนูต้องการมือนี้เด้อพี่เพราะว่าหนูบอกโอเคมากเลย
เพราะว่ายางก็เพิ่งเปลี่ยนมาจิมาลักของกันไปแบบนี้มันพอใช่
ยังไงคะคุณสุภาษาจะมารักของกันแบบนี้มันไม่ใช่ใช่ไหม?
เสียความรู้สึกค่ะ เสียความรู้สึกเธอบอกเลย

ไม่ได้นะ ว่าเปลี่ยนยางได้ยังไง
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เธอบอกเธอไม่ไหวนะคะยังไงก็ไม่ไหวจริง
ผู้หญิงคนนี้เอารถมอเตอร์ไซค์ไปซ่อมเพราะว่ารถเนี่ยสตาร์ทติดยาก
พอซ่อมเสร็จเอาไปเอารถอู่เรียกค่าเปลี่ยนแบตเตอรี่
ค่าเปลี่ยนเนี่ยนะ หนึ่งพัน กว่าบาท คุณ อืม
แบตเตอรี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะไม่เกินหกร้อย
ไม่เกินหกร้อยเต็มที่ประมาณสักห้าร้อยบาท

เธอก็จ่ายไปยอมจ่ายไป
แต่พอเอารถมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ไปใช้เนี่ยเอ๊ะรถมันส่าย

ทีนี้เธอก็เลยเอาไปที่อู่อีกครั้งเพื่อเติมลมยางนะคะ
ทีนี้พอเอาไปอีกครั้งนึงปรากฏว่าก็รู้แล้วว่าถูกเปลี่ยน
เอายางเนี่ยสลับออกไปเอาเอายางใหม่ของเธอไป
แล้วเอายางเก่ามาใส่รถมอเตอร์ไซค์ของเธอ
ไม่ยอมสิแบบนี้นะคะเธอก็ไปเจรจา
แม้ว่าทางอู่จะอ้างว่าลูกน้องเปลี่ยนยางผิดคันก็ตาม
แต่ว่าเรื่องแบบนี้ใช้วิธีเหมือนมิจฉาชีพนะเธอบอก
ถ้าลูกค้าไม่ทันสังเกตเนี่ยโอ้โหก็ลอยตัวไปแบบชิวอย่างนั้นเหรอ
เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์เอาคลิปนี้มาเตือนภัยนะคะ
ระบุว่าอู่ซ่อมร้านนี้อยู่ในซอยพุงปาม
มาบยางพรที่บ่อวินจังหวัดชนบุรี
ฝากร้านซ่อมรถหลายร้านนะคะว่าอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
แล้วก็อย่าไปทำแบบนี้ตอนนี้ทุกคนก็เดือดร้อนกันไปหมดนะคะ
ทีนี้พอเจอแบบนี้เกิดไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาทำไง
อย่างที่บอกไปซื้อกินไม่หมดคดกินไม่นาน
เขาอาจจะไม่กลับมาใช้บริการคุณอีกก็ได้
คุณไม่มีลูกค้าเลยนะคะ